ร้องเรียนต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่ามีบ้านหลังหนึ่งถูกขโมยขโจร
เข้าไปงัดแงะเข้าไปขโมยของในบ้าน
แล้วเจ้าของบ้านต้องเป็นคนจับโจรเอง
โดยเจ้าของบ้านบอกว่าก็โทรแจ้งตำรวจแล้วตั้งแต่ตีสาม

และตำรวจจะมาทันได้จับโจรไหม
นี่เป็นเรื่องร้องเรียนในโลกโซเชียลอยู่นะครับ

ที่ใช้ชื่อว่าทนายวรกร

ถูกเจ้าของบ้านจับตัวด้วยตนเอง

ส่วนคนร้ายร่วมแก๊งอีกหนึ่งคน
พยายามจะพังประตูบ้านเข้ามาช่วย

เจ้าของบ้านโทรไปแจ้งความที่สพสำโรงเหนือ
แต่ไม่เห็นมีตำรวจรับสายสักนาย

กว่าตำรวจสพสำรงเหนือจะถึงบ้านเนี่ย
โอ้โหหกโมงเช้าจ้า

ซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยบางปูนคร
ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการครับ

ชี้แจงถึงเหตุการณ์ในวันดังกล่าว
บอกว่าตำรวจได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ
ก็ตอนตีห้าเก้านาที
แล้วสายตรวจก็รีบพุ่งตัวเข้าไปยังที่เกิดเหตุ
ภายใน สิบ นาทีก็ต้องเป็นสักตีห้าสิบเก้านาทีสิ
เมื่อไปถึงตำรวจก็ได้พบคนร้ายเป็นชายหนึ่งคน

อยู่ในสภาพสะบักสบอมซะแล้ว

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการก่อน

แล้วก็ทำการสืบสวนสอบสวนต่อไป
ฟังเสียงคำชี้แจงของภูมิกับการสพสำรงเหนือฮะ
คือว่าได้รับแจ้งเหตุนี้ตอนช่วงเวลาตีห้านะครับแล้วหลังจากได้รับ

เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับผม
คือเหตุการณ์หลังจากจับโจรได้ไม่ว่าจะสืบสวนสอบสวนอะไรต่อยังไงเนี่ย

คนสนใจเรื่องของการเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุ
ภายในสิบนาทีอย่างผู้กำกับพูดจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเราก็ถามญาติของเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังบอกบ้านหลังนี้
จริงแล้วถูกเจ้าหน้าที่อายัดไว้คือไม่มีใครอาศัย
ก็ปิดประตูล็อกกรอนเอาไว้อย่างแน่นหนานะ
แต่คนร้ายเข้ามาลักทรัพย์แล้วสามครั้งติดกันเลย
ล่าสุดก็มีคนร้ายสองคนเข้ามาก่อเหตุครับ
จึงถูกทางญาติเจ้าของบ้านล้อมจับได้หนึ่งคน

เจ้าของบ้านยันนะยืนยันบอกว่าโทรแจ้งตำรวจสพสำรงเหนือ

จึงโทรแจ้งตำรวจปราบปรามยาเสพติดให้ประสานให้
ก่อนที่ตำรวจสพสำรงเหนือจะมาถึงที่เกิดเหตุ
เกือบหกโมงแล้วนะครับ
ตำรวจสพสำรงเหนืออาจจะได้รับแจ้งจากกองปราบ
ตอนตีห้าเก้านาที
เพราะว่ากองปราบก็อาจจะโทรกิ้ง

เพราะว่าตอนแรกเจ้าของบ้านก็โทรเข้าไปที่
สพสำรงเหนือบอกไม่มีคนรับเลย
เป็นเหตุการณ์ที่ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับ